มาดูสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะกับละครเรื่องพูดพิษวาสเรื่องนี้แหละ
หลายคนบอกว่าภาคก่อนก่อนน่ากลัวมากมาคราวนี้ค่ะ
นางเอกน้องใหม่อย่างใบเฟิร์นอัญชิสาบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ขอแจ้งเกิดนะคะเรื่องนี้
รวมไปถึงเรื่องอาถรรพ์ความเชื่อความหลอนต่างที่ต้องยกกองกันไปถ่ายทำในป่าในเขา
เจ้าตัวบอกไหว้ทุกที่ไหว้ทุกซีนค่ะ
ส่วนเรื่องฉากเลิฟซีนร้อนกับพระเอกฮอตฟิล์มธนพัฒน์นะคะ
ต้องขออนุญาตคนที่บ้านก่อนหรือเปล่าไปฟังกันเลยจ้า
รู้สึกว่าตั้งแต่ไหว้มาก็รู้สึกทุกอย่างมันก็ราบลื่นขึ้น
คืออย่างในกองอย่างนี้บางคนบอกว่าหนังผี
มันเวลาถ่ายมันก็จะแบบมีอะไรลึกลับหรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไร
แต่ว่ากองเราไม่มีนะกองเราไม่ได้มีอะไรอันตรายเลยค่ะ
คือเราถ่ายในป่าในถ้ำเนาะบางทีแบบต่อให้ไม่ใช่
ใช่ต่อให้ไม่ใช่แบบเรื่องผีเขาก็จะต้องมีเจ้าที่เจ้าทางของเขา
เราก็จะไหว้สถานที่ก่อนถ่ายมี love scene มี love scene ก็หลายฉากเหมือนกัน
แต่ว่าอย่างที่ฟิล์มบอกเนาะว่าเราอาจจะเป็นแบบเหมือนละครรักที่มันอบอุ่นอะ
มันเป็นไปในแนวอบอุ่นอาจจะไม่ใช่แบบแนววาบวิวหรืออะไรอย่างที่เคยเล่น เธอก็ฝากผลงานมาแล้วในหัวใจศิลานะคะก็ฝากอีกเรื่องกับพูดพิศวาสแล้วกันนะคะ